สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกรดสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับ
ล่าสุดกัปตันทีมชาติเวียดนามบอกว่าไม่หวั่นแรงกดดันจากแฟนบอลไทยรวมทั้งพร้อมรับมือกับชนาธิปสงกระสินครับ
เวงกไข่กองหลังกัปตันทีมชาติเวียดนามให้สัมภาษณ์ว่าไม่กังวลนะครับ
แม้ต้องมาเยือนทีมชาติไทยก่อนในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัดแรกของกลุ่ม จี
ซึ่งจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมนี้กว่า สองหมื่น ที่นั่งได้หมดไปแล้วนะครับ
แต่เขาและเพื่อนร่วมทีมมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ระดับทวีปมากมาย
เชื่อว่าแรงกดดันจากแฟนบอลไทยไม่มีผลต่อสภาพจิตใจแน่นอน
เกรงอกไข่ยังยอมรับว่าชนะทิพย์สงกระสินมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมชาติไทยเป็นผู้เล่นที่ดีมากนะครับ
แต่ทุกคนในทีมเวียดนามก็พร้อมช่วยกันรับมือเมซิเจ
รวมถึงปิดเกมคนอื่นๆด้วยไม่ใช่ระวังแค่คนใดคนหนึ่งนะครับ
เกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามนะครับ
จะถ่ายทอดสดให้เชียร์กันในวันพระราชบดีที่ ห้า กันยายนนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ถล่มเซินเจิ้นนาลิงจากจีนขาดลอย เจ็ดต่อ ศูนย์
ดาวเตะทีมชาติอิตาลียิงคนละสองลูก
ส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันวันพรุ่งนี้
แฟนโตเล็กเข้าชมฟรีครับ